ดูที่จังหวัดขอนแก่นกันก่อนเลยนะคะ
ขโมยขโจรมันเยอะค่ะไปขึ้นบ้านคุณตาไปขโมยทั้งเงินสด

แล้วคุณดูนะไม่ใช่ครั้งแรกครั้งเดียว

ขึ้นบ้านคุณตาไปขโมยตั้งแต่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา

ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้นะ
คุณตาก็ไปชี้ให้ดูแบบนี้นะคะ
ขโมยจักรยานยนต์ขโมยเงินสดขโมยกระสอบข้าว
แล้วไปขโมยกินข้าวที่คุณตาเขาหุงต้มไว้

โอ้โหก่อเหตุเอาของไปไม่พอยังกินข้าวของตาอีกอะนะ
ใช่ค่ะคุณตาเนี่ยก็คือคุณตาเดชาภูมิลาอายุเจ็ดสิบหกปี

คุณตาปกติอาศัยอยู่บ้านหลังนี้เพียงลำพัง
เป็นบ้านเลขที่ที่คุณตาอยู่
หมู่ที่สองบ้านผือตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คุณตาอยู่บ้านนี้ลำพังส่วนลูกหลานเนี่ยก็ไปทำงานในตัวเมืองขอนแก่น
แวะเวียนมาหาคุณตาบ้างมาเยี่ยมเยี่ยนบ้างเป็นระยะ
หลังจากที่เกิดเหตุคุณตาพาผู้สื่อข่าวของเรา
ลงไปชี้จุดแต่ละจุดเลยนะคะมันงัดแงะมายังไงเข้าจุดไหนยังไงนะคะ

คุณตาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อเนื่องติดต่อกันสามวันรวดเลยค่ะ
ตั้งแต่ สิบเอ็ด ต่อเนื่อง สิบสอง แล้วไป ถึงสิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมามา มุมเดียว เลยแม่นบ่ครับ
ช่วงกลางวันของวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมคุณตาบอกว่าทำกับข้าว
แล้วเอากับข้าวเนี่ยไปไว้ในตู้แล้วก็มีการหุงข้าวไว้ด้วยนะ
หุงหนึ่งหม้อค่ะเตรียมไว้ว่าเดี๋ยวตื่นเนี่ยแล้วก็จะมากิน
ปรากฏว่าเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ
แล้วเข้าไปนอนไปนอนบนแคล่ไม้ไผ่ของบ้าน
พอตื่นขึ้นมาค่ะปรากฏว่าข้าวที่หุงไว้เต็มหม้อกับข้าวที่อุตส่าห์ทำไว้
มันวางไว้บนพื้นหลังบ้านระเนระนาดไปหมดเลยนะคะ
เหลือให้เห็นเพียงซากเท่านั้นนะคะ
ข้าวที่กินแล้วกับข้าวที่ถูกกินไปแล้วนะคะ
ส่วนในบ้านก็ถูกลื้อค้นไปด้วย
คนร้ายได้เงินไปครั้งแรก สิบเอ็ด กรกฎาคมคือเงินสด เจ็ดร้อย บาท

มาเอาหม้อข้าวไปกินหลังบ้าน
ผมยังไม่รู้เรื่องเพราะนอนอยู่เนี่ย

มันเอามีดมาโยนในตรงนี้อีกเลย

อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดกรกฎาคม
ต่อเนื่องวันที่สิบสองกรกฎาคม

ช่วงสักประมาณตีสองกว่าคุณตานอนอยู่
แต่รู้สึกตื่นเพราะต้องสะดุ้งตื่น

เลยตัดสินใจมองลอดช่องหน้าต่างไปที่บริเวณหน้าบ้าน
ไปพบผู้ชายลักษณะคือเป็นวัยรุ่นอยู่เลยค่ะ
อายุไม่เกินสิบแปดปีคุณตาบอกแบบนี้นะคะ

ออกไปจากบ้านต่อหน้าต่อตา
คือคุณตาบอกว่าตัวเองก็เห็นเหตุการณ์นั่นแหละ
แต่ทำอะไรไม่ได้ก็ไม่กล้าออกไปมันมืดด้วย
และไม่รู้ว่าคนร้ายจะมีอาวุธหรือเปล่านะคะ
ทีนี้พอรุ่งเช้าปุ๊บคุณตาบอกว่าก็นอนไม่หลับ
รอจนถึงเช้าตรู่ค่ะออกมาดูปรากฏว่าคนร้ายเนี่ย
กระสอบข้าวเปลือกข้างทางหนึ่งกระสอบเอาไปได้หนึ่งกระสอบ
คุณตาบอกว่าอุตส่าห์ไปตามคืนมาได้หนึ่งกระสอบสงสารนะ
คือคนต่างจังหวัดเนี่ยกว่าเขาจะทำนากว่าจะได้เนี่ยโอ้เหนื่อยนะคะ

ใช่แล้วสุดท้ายคุณตาก็เลยให้ช่างมาทำกุญแจล็อกประตูให้
เอาล่ะแน่นหนาแบบนี้ดูซิว่ามันจะกล้าอีกไหม
ล็อกประตูแน่นหนาไม่พอติดกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
และหลังจากนั้นก็เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจสพย่อยเมืองเก่าขอนแก่นนะคะ
แต่สุดท้ายมันไม่กลัวค่ะคนร้ายน่าจะเป็นรายเดิมคุณตาบอกแบบนี้
ต่อเนื่องคืนวันที่สิบสามกรกฎาคมปรากฏว่าคนร้ายเข้ามาในบ้านอีกครั้งหนึ่ง
ช่วงสักประมาณตีสามเดินมาจากด้านป่าละเมาะข้างบ้านติดทุ่งนา
แล้วไปก่อเหตุงัด เป็นห้องเก็บข้าวเปลือก
คุณร้ายเนี่ยคนร้ายเนี่ยมองเห็นกล้องวงจรปิดนะแล้วทำไงรู้ไหม ทำไงคะ
ผ้ามาคลุมค่ะไม่ให้จับภาพตัวเองได้
คนร้ายใช้เวลาในการงัดสักประมาณสามสิบนาทีแต่มันงัดไม่ได้ถอดใจหลบหนีไป ค่ะ
คุณตาเดชาเล่าต่อค่ะบอกว่าช่วงที่เดินทางไป แจ้ง ความกับตำรวจเฮ็ด หม้องเดียวเลยแม่นบ่ครับ
วันที่สิบสองกรกฎาคมมีเพื่อนบ้านมาหาที่บ้าน
และได้ขโมยรถจักรยานยนต์ไป ซึ่งก็ไปแจ้งความกับตำรวจเช่นเดียวกัน
แต่ตำรวจไม่มีหลักฐานก็เลยไม่สามารถจับกลุ่มเพื่อนบ้านรายนี้ได้
คุณตาน่าสงสาร ทั้งเพื่อนบ้านทั้งโจรที่ไหนก็ไม่รู้
แสดงว่าระแวกนั้นเนี่ยไว้ใจใครแทบจะไม่ได้เลยนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่คนร้ายลักลอบมากินข้าวแล้วก็เอาอาหารไปเอาเงินสดไป
รวมทั้งเอาข้าวเปลือกไปเนี่ยมีคนที่น่าสงสัยนะคุณตาเดชาบอกแบบนี้
ก็คือครอบครัวของเพื่อนนั่นแหละของเพื่อนบ้านนั่นแหละ
ที่จะมักไปมาหาสู่เป็นประจำแต่ไอ้ครอบครัวนี้มันไม่ใช่
มันไม่ค่อยชอบทำกับข้าวกินกันมักจะเข้าออกบ้านของคุณตาเนี่ยเป็นประจำ
พอเกิดเหตุปุ๊บครอบครัวนี้ก็มีพิรุษนะ
เพราะว่าหลังเกิดเหตุครอบครัวนี้ก็หายไปทั้งครอบครัวเลยค่ะ
คุณดูดิที่ส่วนบุคคลห้ามบุคคลภายนอกเข้า
อุตส่าห์ติดป้ายแบบนี้มันก็ยังกล้าเข้าไปนะคะ

คุณตาบอกว่าตอนนี้คือแจ้งความดำเนินคดีกับคนร้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะตรวจสอบหาหลักฐานต่าง
เพื่อดำเนินคดีกับคนร้ายรายนี้ให้ถึงที่สุด